กันต่อเลยครับจังหวะวงในของขวัญใจ
เสียบด้วยขวาตีด้วยขวาเจอขวาสวน

จังหวะขึ้นคออยู่นะครับขวัญใจ
ครับพยายามจะเดินตบซ้ายดักไว้ก่อนครับยอดเงิน
วันใจดีดด้วยซ้ายหน้าเอาละครับแข้งต่อแข้งครับ

โอ้โหสปีดการต่อยหมัดของยอดเงินนี่ทำได้ดีครับ
แล้วลงล่างขวัญใจเบียดเข้ามาโอ้โหพยายามจะเล่นงานฐานล่างเลยครับมาแล้วครับ

นับแล้วครับ โอ้พลาดเพียงแค่เสี้ยววินาทีเองครับ
เอาละครับขยับเข้าหาแล้วครับต้องทวงคืนครับขวัญใจ
เย็นกลับมายิงแก่ยิงยุ่งหรือเปล่าครับตรงด้านขวัญใจ

ในสภาพที่ไม่ พร้อมครับยังเซอยู่เลยครับยอดเงิน โอ้โหเสียการทรงตัวแล้วครับแม่กรรมการมองแล้วเป็นดุลพินิจของกรรมการแล้วครับ
เซธลาติดเชือกแบบนี้ก็ต้องยุติแล้วครับ
ก้านคอก่อนเป็นช็อตที่สวยงามนะครับ
เดี๋ยวดูนะครับได้นับก่อนด้วยนะครับทางด้านยอดเงิน

เซเลยครับทางด้านเจ้าขวัญใจปั้งเข้ามาก่อนครับ
โอ้โห ต้องบอกอิ่มเลยครับดอกนี้แล้วนี่ครับจังหวะได้คืนครับ
ปั้งเข้ามาครับโอ้โหหัวหลุดออกนอกเชือกเลยครับ
แต่ต้องบอกว่าได้นับดอกนี้แต่ทางด้านยอดเงินก็ลุกขึ้นมาครับ
แล้วบวกเลยครับนี่ครับปักหลักแรกครับ
ฟันด้วยศอกขวาแล้วแทงเสยขึ้นมา

ฟันก่อนครับแล้วเกี่ยวมาแทงด้วยซ้ายครับ
โอ้โหดอกนี้ครับพยายาม
Ladies and

ขวัญใจบ้านมิรันดา